น่าส่งต่อความสุขค่ะทั้งทีมผู้กำกับและนักแสดงนำ
จากภาพยนตร์เรื่องพรจากฟ้าค่ะ
ขอส่งต่อความสุขด้วยการให้ผู้พิการทางสายตาได้ชมภาพยนตร์
แต่จะชมแบบไหนต้องบอกว่าเป็นชื่อโครงการว่าพรจากฟ้าฟังด้วยหูดูด้วยใจค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีนะคะที่เหล่าคนในวงการบันเทิงค่ะได้สรรสร้างเพื่อสังคม
สำหรับโครงการพรจากฟ้าฟังด้วยหูดูด้วยใจ
เขาจัดขึ้นเพื่อส่งต่อความสุขให้กับผู้พิการทางสายตา
ได้รับอรรถรสในการชมภาพยนตร์น้ำดีพรจากฟ้าค่ะ
ด้วยการจัดทำแล้วก็ฉายภาพยนตร์ที่มีเสียงบรรยายภาพ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยนะฮะ
โดยทีมผู้กำกับทั้งคุณเก้งจีระต้นนิธิวัฒน์หมูชัยนพ
แล้วก็สองนักแสดงนำไม่ว่าจะเป็นซันนี่สุวรรณเมธานนท์

ไม่ว่าจะเป็นม้าจุธาวุฒิเพชรเผ่าเพชรและอีกมากมายค่ะ
ได้มาร่วมพูดคุยกันเป็นอาสาสมัคร
ช่วยเหลือดูแลผู้พิการทางสายตานั่นเองค่ะ
ซึ่งบรรดานักแสดงก็บอกว่าดีใจมาก

ถือว่าเป็นความตั้งใจของทุกคนเลย
อยากจะส่งหนังดีให้แก่คนทุกเพศทุกวัย
ไม่เว้นแม้แต่ผู้พิการทางสายตาค่ะ

อย่างน้อยก็ทุกเพศทุกวัยทุกคนจริงนะครับ

มันเหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์อีกแบบหนึ่งเลยนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วในบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ ทราบว่า
บนจอทีวีเนี่ยนักแสดงกำลังทำอะไรกันอยู่จริง
แต่อันนี้คือมันเหมือนมีการอ่าน
กำลังทำอะไรอยู่เพื่อให้เขามีจินตนาการ
สามารถเข้าใจความรู้สึกของหนังเข้าใจตัวละครได้มากขึ้นค่ะ
มันก็เป็นแบบประสบการณ์ใหม่ที่เราไม่เคยแบบเราไม่เคยสัมผัสว่าแบบ
คนที่เขาเป็นผู้พิการทางสายตา

อย่างน้อยเราก็แบบเหมือนได้พาเขามาทำสิ่งใหม่ๆที่เขาไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกเออดีใจแล้วก็อิ่มใจไปกับเขา ไม่อยากพลาดรายการบันเทิงไทย
กับพวกเราแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดรายการดีๆ